เอามาดูเรื่องแก๊งป้ายยาหน่อยค่ะ
อารวาสที่กาลสินเห็นบอกว่าแม่ค้าเนี่ยโดนวันหนึ่งเนี่ยสามรายรวดเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคือจริงเราได้ยินข่าวประมาณอย่างนี้
มาตลอดอยู่แล้วว่าเรื่องแก๊งป่ายา
พอมาป้ายยาก็สลึมสลือมึนเอาทรัพย์สินมีค่าให้เขาไปหมด
คราวนี้ค่ะแม่ค้าถ่ายภาพนิ่งคนร้ายเอาไว้ได้
รวมถึงกล้องวงจรปิดก็จับภาพคนร้ายได้บางช่วงนะคะ
นี่เลยนางสาวสมภารผาหยา
ที่เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดหน้าร้านสะดวกซื้อ
อยู่ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งกลางเมืองกาลสินเล่าให้ฟัง
บอกตอนค่ำของเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตอนนั้นเนี่ยฉันก็กำลังขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ปกติอะจ้ะ
มีผู้หญิงอ้วนเตี้ยสะพายกระเป๋าคาดเอว

ก็มาทำเหมือนตีสนิทเหมือนมาชวนคุย
แล้วหลังจากนั้นแม่ค้าบอกว่ารู้ตัวอีกทีนึง

แล้วเงินเนี่ยหายไป สามพันหกร้อย บาท
แหวนอีกครึ่งสลึงก็หายไปด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ค้าลูกชิ้นหน่อยละกัน
ว่าเขามาในรูปแบบไหนทำไมมึนทำไมสลึมสลือนะคะ
ก็เลยยื่นมือให้เขาดูยื่นไปแล้วเขาก็จับ

มันมึนไปเลย มึนไปไม่รู้สึกตัว
มันเหมือนกับว่าเขาทำอะไรพูดอะไรเราจะเชื่อเขาไปหมดเลยอืม
ขนาดลูกโทรมาหาอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะคุยกับลูก
ลูกก็เห็นนับเงินให้เขานะ ลูกก็เห็นแม่นับเงินทำ
ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องมายุ่งไปไปนอนเลยบอก
พอมารู้สึกตัวอีกทีนึง มันไปนู่นแล้ว ครับ มันไปแล้วรู้สึกตัวเหมือนนี่ท่วม
แล้วก็ไอ้คอแห้ง กินน้ำหมดไปสามขวด
ทีนี้พอสอบถามเพื่อนแม่ค้ารุ่นน้อง
เขาขายหมูทอดอยู่ร้านใกล้กันเนี่ยนะก็โดนเหมือนกัน
แล้วก็โดนหลอกให้ซื้อหวยทองด้วยเสียตังค์ไปเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่แค่ร้านลูกชิ้นปิ้งร้านหมูทอดนะ
ยังมีพนักงานร้านสะดวกซื้อก็โดนป้ายยา
แล้วก็หลอกให้ซื้อหวยทองศูนย์ไปอีก แปดพัน บาทเหมือนกันค่ะ
ทีนี้สามคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุ

ให้ติดตามตัวผู้หญิงที่อ้างตัวว่าชื่อเจ๊หมวยเนี่ย
อ้วนเตี้ยแล้วก็มีกระเป๋าคาดเอว
ให้ตามตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าไม่รู้ว่า
คนที่อ้างตัวว่าชื่อเจ๊หมวยเนี่ยจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็คิดว่าคนร้ายคงทำกันเป็นขบวนการนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการก่อเหตุมาหลายครั้ง

ถ้าเกิดว่าเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาตีสนิท

คือเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากคุณหมอนะ
เขาก็บอกว่าไอ้พวกยาสลบที่จะใช้ป้ายแล้วทำให้สลบทันทีเนี่ย
คือจริงมันต้องฉีดเข้ากระแสเลือด
แล้วก็ใช้เวลาในการดูดซึมนานไง

ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของการสะกดจิต
เหมือนกับศัยศาสตร์อะไรหรือเปล่า
หรือใช้หลักจิตวิทยาพูดโน้มน้าว

ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันก่อนนะคะช่วงนี้นะ